ว่าในช่วงแรกนี้นะครับเรามาติดตามความคืบหน้าของข่าว
การจับกลุ่มตัวของมือมีดแล้วก็ขู่จะเผาโรงเรียน
รวมถึงใช้มีดทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือผู้ชายคนนี้หรือว่านายปะนะครับ
ปรากฏว่าถูกจับได้แล้วนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้คนในพื้นที่เนี่ย
เขาหวาดภาวะนะก่อนที่ตำรวจจะจับได้
เพราะว่าเขาบอกโอ้โหอยู่กันในพื้นที่ไม่ค่อยได้แล้ว
ผู้ชายคนนี้บุกมาทั้งในโรงเรียนขู่จะเผาโรงเรียนทิ้ง
แล้วก็ไปแทงผู้ใหญ่บ้านแบบนั้นอีกนะครับ
นี่ฮะที่โรงเรียนบ้านดงศรีสำรานตำบลบ้านเหล่า

ชาวบ้านโดยเฉพาะครูแล้วก็นักเรียนต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะคุณ
คือถึงขนาดต้องปิดประตูหน้าต่างห้องเรียนเพื่อสอนหนังสือ
และครูบางท่านนะคุณเขาบอกว่าร้องไห้สอนหนังสือไปด้วย

กลัวความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก

คือมันมีเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
นายทศพลพันโพคาหรือว่าปะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านดงศรีสำรานซึ่งอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านฝั่งตรงข้ามโรงเรียน
ได้ถือท่อนเหล็กแล้วก็ถือมีดเข้าไปอารวาส
ขู่ตะโกนโวยวายบอกเดี๋ยวจะเผาโรงเรียน
ทีนี้ฮะชาวบ้านครูก็ได้แจ้งให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือนายภูศิษฐโยศสุวรรณอายุห้าสิบห้าปี
ให้เข้ามาควบคุมระงับเหตุ
แต่ปรากฏว่าตัวผู้ใหญ่บ้านเองยังถูกนายทศพล
ใช้ท่อนเหล็กทุบศีรษะและใช้มีดแทงคอ
จนตอนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
จากนั้นนายทศพลก็ขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้านขี่หลบหนีไป
ชาวบ้านก็แจ้งเพจดังของจังหวัดอุดรธานี
ว่านายทศพลเป็นบุคคลอันตราย
แล้วก็ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะครับ
แต่ล่าสุดนี้คือเมื่อวานช่วงบ่าย
ตำรวจติดตามจับตัวนายทศพลได้แล้วนะครับ
โดยไปจับได้ที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ก็หนีทั้งข้ามอำเภอข้ามจังหวัดเลยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชะลิดศรีหานูภูมิกับการสพเพล

บอกว่าที่ผ่านมาได้รวบรวมพยาหลักฐาน
ในการขออนุมัติศาลออกหมายจับนายทศพล
แล้วก็พยายามติดตามตัวติดตามจับกลุ่มมาโดยตลอดนะครับ
โดยผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ที่ขโมยไปจากชาวบ้านนี่แหละฮะ

ไปต่อที่กาลสินข้ามไปนครราชศรีมา

จากนั้นก็ไปที่พิศนุโลกนะครับ

จากการที่เจ้าหน้าที่ได้มีการสอบสวนเขา

แล้วก็ว่าจะเลยไปที่ทั้งจังหวัดเลยจังหวัดตากเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ครับตำรวจประสานทางด้านของตำรวจสพวัดโบสถ์ที่พิศนุโลก
สกัดไว้แล้วก็จับตัวไว้ได้นะครับ
อะจับตัวไว้ได้แล้วบุคคลอันตรายคนนี้นะครับ
ก็มีคำถามอยู่สองเรื่องคือ
เรื่องของอาการของผู้ใหญ่บ้านตอนนี้อาการผู้ใหญ่บ้านที่ถูกแทงคอก็ปลอดภัยแล้วนะ
ได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ หัวจิตหัวใจของคุณครูและก็เด็กนักเรียนนะครับ
คุณครูผู้สอนชั้นปห้าคือครูทิติพรธรรมเจริญนะครับ
คนสอนปห้าและปหกเล่าให้ฟังบอกว่าทุกวันจะได้ยินเสียงนายทศพลพูดคนเดียวอารวาสในบ้าน
บางวันก็เดินข้ามจากบ้านเข้ามาที่โรงเรียน
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหอารวาสหนักขึ้นเลยนะครับ
บางวันเข้ามาวิ่งไล่ครูในโรงเรียนเลยจนต้องปิดประตูห้องเรียนนะครับ
ทำการเรียนการสอนโดยปิดประตูและหวาดภาวะครูก็ต้องเงียบหูฟังตลอดนะ
มีใครบุกเข้ามาในโรงเรียนหรือเปล่านายทศพลจะเข้ามาทำอันตรายกับครูและเด็กในโรงเรียนหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ต้องแจ้งฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจให้เข้ามาควบคุมเหตุทุกครั้งเลย
เคยนำตัวนายทศพลไปบำบัดรักษาไม่กี่วันก็ปล่อยกลับมานะครับ
ทำให้ครูและนักเรียนต้องอยู่อย่างหวาดระแวงและหวาดภาวะ
พอทราบข่าวว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายทศพลได้แล้วครูเองก็ดีใจนะฮะ
อยากให้กฎหมายลงโทษนายทศพลให้หนักเลยนะครับ
ดีใจค่ะเพราะว่าถ้าจับได้จริงก็คือไม่คืออยากให้ลงโทษแบบหนัก
คือถ้าไม่ปล่อยออกมาได้ก็ยิ่งดีเลยค่ะแบบถึงจะบำบัดอะไรแล้วคือมันมันอยู่ด้วยความเสี่ยงจริงๆค่ะ
เสี่ยงที่สุดก็คือบ้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียน นักเรียน โอ้ใช่ค่ะ
ก็กลัวนะคะ ไม่ไม่มีใครไม่กลัวหรอกค่ะหนูว่านะขนาดตัวหนูเองกลัว
นี่คุณครูตอนให้สัมภาษณ์นะร้องไห้เลย มันกลัวฮะอยู่ด้วยความเสี่ยงนะฮะ
เสี่ยงทั้งต่อตัวคุณครูเองแล้วก็ที่สำคัญคือต่อเด็กนะนะครับ
สำหรับนายทศพลผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจสพเพ็ญของอุดรธานีนะครับ
ก็ได้ไปรับตัวจากพิศนุโลกกลับมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีแล้วนะฮะ
โดยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนที่เอามาสอบปากคำนะเขาก็พูดวกไปวนมา
พูดไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เลยนะฮะ
ตำรวจก็ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปนะครับ